เป็นเหตุการณ์ชายวัยรุ่นอายุยี่สิบปีใช้ปืนปากกาค่ะ

ล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มชายคนนี้ได้แล้วนะคะ
แล้วก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ส่วนคุณยายเนี่ยโอ้โหหลังจากที่ทราบข่าว
คุณยายของผู้ต้องหาเนี่ยนะบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยนะ
เพราะว่าหลานอายุยี่สิบปีครบเกณฑ์ที่จะเกณฑ์ทหารพอดี
แล้วกะว่าจะสมัครทหารรับใช้ชาติ
แต่สุดท้ายมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซะก่อนนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่เกิดเหตุ
ตำรวจสพเวลุวันก็สามารถจับกลุ่มนายสำริท
บูราณปู่อายุยี่สิบปีพร้อมกับอาวุธปืนปากกาหนึ่งกระบอก
หลังพบว่าเป็นผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนปากกานี่แหละค่ะ
ไปยิงนายภูวนัยพวงทองอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นคู่อริเสียชีวิต
บนถนนเรียบคลองชลประธานในพื้นที่บ้านบึงแก่
ตำบลโนนท่อนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์เกิดสดร้อนเช้ามืดที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ที่สุดแล้วตำรวจก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาได้
แล้วก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพแบบนี้ค่ะ

รวมห้าคนขี่รถจักรยานยนต์ไปเที่ยวงานบุญ
แล้วก็ไปดูหมอลำซิ่งที่บ้านบึงแก่
จนกระทั่งตีสองหลังงานเลิก
ขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะกลับบ้าน
แต่พอมาถึงถนนเรียบคลองชลประธานก็คือจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
ไปพบกับนายภูวนัยผู้ตายกับพวกซึ่งเป็นวัยรุ่น
ต่างหมู่บ้านอายุสักประมาณยี่สิบปี
แล้วก็รวมแล้วก็สักประมาณยี่สิบคนดักรออยู่
คือกลุ่มวัยรุ่นยี่สิบคนเนี่ย
กรูเข้ามาทำร้ายนายสำริท
ก่อนที่จะถูกผู้ตายแย่งกุญแจรถจักรยานยนต์
แล้วก็เตะก้านคอหนึ่งครั้ง
นายสำริทให้การกับตำรวจบอกว่า
ชักอาวุธปืนปากกาที่พกมายิงสวนออกไปถูกนายภูวนัยเสียชีวิต
ส่วนกลุ่มวัยรุ่นคนอื่นเนี่ยวิ่งหนีกระเจิงเลยค่ะ
จากนั้นผู้ต้องหาได้หยิบกุญแจรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไปบ้านพักที่หมู่บ้านสำจาน
ตำบลบ้านค้อซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
ก่อนที่จะถูกตำรวจชุดสืบสวนตามจับกลุ่มตัวได้
พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ทีนี้นายสำริทผู้ต้องหายอมรับสารภาพนะคะว่า
สั่งซื้อปืนปากกามาจากอินเตอร์เน็ตราคากระบอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
และกระสุนราคานัดละห้าสิบบาท
โดยมีเพื่อนที่เป็นทหารนำมาส่งให้ถึงบ้าน
แต่ขณะที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวทำแผนประกอบคำรับสารภาพอยู่นั้นนะคะ
ปรากฏว่าจู่ค่ะนายสำริดผู้ต้องหาใช้แมสปิดบังใบหน้าแบบนี้นะ
จู่ก็ร้องไห้ออกมาแล้วก็บอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าตนเองอายุครบเกณฑ์ทหารปีนี้พอดีก็คือ๒๐
ตั้งใจนะตั้งใจว่าจะสมัครรับใช้ชาติในวันพรุ่งนี้อยู่แล้ว
แต่สุดท้ายมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซะก่อน
คุณผู้ชมฟังเสียงผู้ต้องหากันหน่อยนะคะ
คือว่าอยากคือว่าจะสมัครเป็นทหารแม่นบ่ มาน้ำกันขั้นเดียว
เออ บัดท่านี่บ่ได้เป็นทหาร
เฮ็ดจังไหนเสียใจบ่นี่ เสียใจครับ ฮะ
คือจังไหนจึงอยากเป็นทหาร นะครับ
ใช่ชาติป่ะครับ ว่าจะไปสไปสมัคร

ทหาร ก็เลยผ่านโอกาสเนาะ
แหมคนถามถามจี้ใจมากเลยนะตอนแรกไม่ร้องไห้
แต่พอถามคำถามนี่อยากเป็นทหารใช่ไหมเท่านั้นแหละค่ะ
ก่อนที่จะตอบร้องไห้ก่อนแล้วก็เอาผ้าเนี่ย
ที่ถืออยู่ผ้าขนหนูเนี่ยปาดน้ำตาแบบนี้
และพยักหน้าบอกใช่ หมดอนาคต
คุณผู้ชมทีนี้ไปสอบถามคุณยายของผู้ต้องหาก็คือ
นางประสิทธาพรมคุณยายอายุหกสิบปี
บอกแบบนี้นะคะบอกว่าเลี้ยงดูหลานชายคนนี้มาตั้งแต่แบบเบาะ
เพราะว่าพ่อแม่เขาแยกทางกันที่ผ่านมาหลานชายดื้อ
แล้วก็ชอบเที่ยวเตรตามภาษาวัยรุ่น
บางครั้งก็ออกไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาสกับวัยรุ่นต่างถิ่น
หลานชายคุณยายบอกว่าอายุครบเกณฑ์ฐานในปีนี้
จะบอกคุณยายอยู่เลยว่าจะสมัครเป็นทหารรับใช้ชาติในวันที่แปดเมษายน
เพื่อที่จะได้มีเงินเดือนมาส่งให้ยาย
แต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ดูคุณยายนะ

แม่คะปกติน้องออฟเป็นคนนิสัยแบบไหนจ๊ะแม่ นิสัยเอ๊ก็เงียบๆหรอกบ่ใครคุยดอกก็อยู่นำยายเนาะก็
อยู่นำหมู่ก็สิเป็นอาการหนึ่ง ก็สิบ่เว้า ค่ะ แล้วช่วงก่อนที่น้องออฟสิเกิดปัญหาจนน้องออฟเสียชีวิตนะคะแม่น้องออฟกำลังสิมีโครงการเฮ็ดหยังบ่สิไปเรียนบ่หรือไปเฮ็ดหยัง สิไป
สิไปทหารแต่จะสิไป สมัครคันบ่ได้ก็สมัครเรียน สิไปเป็นทหาร
เบื้องต้นเนี่ยนะคะพนักงานสอบสวนได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายสำริดก็คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนา ผู้ต้องหาหลังจากนี้ก็จะถูกนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ค่ะ